ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
เป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระน้องอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะขัดขืนได้
อาจจะเข้าข่ายเพราะว่ามีห่วงเวลา
มีเงื่อนเวลาไม่ห่างกันมากนักไปที่ตรงนั้นมาที่ตรงนี้นี่นะฮะ
ข้อมูลซึ่งเราไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากเป็นข้อมูล

เรื่องของการสอบสวนครับ
จากที่มีสองคนแล้วสามคน
แล้วจนกระทั่งส่งเข้าสู่ขบวนการที่ติดต่อให้ลูกค้ามากระทำน้องซ้ำเนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นคนเดียวกันกับที่ส่งต่อรอบแรกหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแต่เป็นบุคคลซึ่งมีความสัมพันธ์กับตัวผู้เสีย

ไหม ก็ คุยตรงนี้ประมาณห้านาทีสิบนาที คุยตรงเนี้ยไม่ค่อยนาน ฮะ ไม่นานแล้วก็ชวนน้องไปเลย
ชวนไปไหนเข้าไปไหนเอาไปไปเอาไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะทางรายการถามตรงๆยังตามประเด็นนี้อยู่นะคะเมื่อ
วานนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ชมรายการเราเนี่ยความคืบหน้าเกิดขึ้นจากการทำงานของการร่วมกัน
ของตำรวจในพื้นที่ของสุพรรณบุรีด้วยนะคะ
ไม่ใช่ฝ่ายเดียวที่เป็นตำรวจปราบค้ามนุษย์เท่านั้น

เมื่อวานนี้ท่านศรีวรานั่งหัวโต๊ะแล้วสั่งเฉียบมากค่ะ
อะไรต้องเกิดขึ้นเมื่อไหร่เวลาไหนต้องได้อะไร
แล้วให้ส่งอะไรให้บ้างนี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้น
ถ้าเอาเฉพาะเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในรายการของเราเมื่อวานนี้
ว่าหนักแล้วสำหรับเด็กอายุสิบสี่ที่ถูกกระทำเนี่ยนะคะ
รายละเอียดที่ออกมาในช่วงข้ามคืนจนกระทั่งวันนี้ที่เราจะคุยกันอย่างละเอียดเนี่ย

แล้วก็ในส่วนของประเด็นที่มีข้อโต้แย้งมา
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งใดก็แล้วแต่ที่ตั้งข้อสังเกต

เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่เอาเข้าจริงก็อาจจะไม่ใช่เด็กเรียบร้อย
พาตัวเองเข้าสู่ความเสี่ยงนั่นเองหรือเปล่า
เป็นเด็กเกเรที่ก็มีคำว่า

เรื่องนี้กฎหมายจะครอบคลุมอธิบายได้ส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชม

การที่เด็กผู้หญิงคนนี้ถูกมองว่าสมยอม
ที่เด็กผู้หญิงคนนี้ถูกมองว่าก็เป็นเด็กเกเรเด็กเที่ยว

ลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นข้อโต้แย้งหรือข้อต่อสู้ได้หรือเปล่า
สำหรับคนที่ถูกกล่าวหาหรือคนที่อาจจะมองเรื่องนี้แบบคนนอก
วันนี้เราคุยกันยาวแล้วเอาแบบละเอียดทุกเม็ด
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่คนนี้
กับผู้บังคับการปรับปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะคะ
พลตำรวจตรีกรชัยคล้ายคลึงสวัสดีท่านค่ะ

ก็จะถามแบบค่อนข้างจะรวบหน่อย
แต่เมื่อวานนี้เอาแค่เส้นเรื่องที่ท่านบอกมา
คือเรามองเห็นภาพว่าเด็กคนนี้ถูกกระทำ

บางส่วนอาจจะสมยอมเรื่องราวที่เธอโดน

แล้วการถูกกระทำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กรรมเดียวเท่านั้น

เกิดขึ้นหลายกรรมต่อเนื่องหลายวาระด้วย

แต่ทีนี้ค่ะพอช่วงค่ำคือเรามาคุยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดีเนี่ยนะคะ

เรื่องที่ออกมาถ้าคุณผู้ชมได้ตามอ่านของไทยรัฐนะคะ

คือมากกว่าที่ที่ท่านบอกดิฉันเมื่อวานอีก
อย่างที่ท่านบอกว่าบางส่วนก็ยังบอกไม่ได้

เอาอย่างนี้นะคะเราบอกคุณผู้ชมได้
ว่าตอนนี้เนี่ยมีคนร่วมกระทำผิดเนี่ย

จากเมื่อวานนี้ที่เราได้ร่วมกับทาง

โดยการสั่งการท่านผบตรเนี่ย
ท่านได้สั่งการให้บูรณาการร่วม

จากการสืบสวนและก็สอบสวนนะครับ
พยานหลักฐานที่เมื่อวานนี้ทางปคมได้ลงไป
มีการสอบสวนพยานที่เป็น เพื่อนของผู้เสียหายนะครับ
และพยานที่เป็นบุคคลที่ต้องสงสัย นะครับ อืม
ปรากฏว่ามีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอย่างที่ผมได้บอกไว้ว่า
เริ่มตั้งแต่การ กระทำชำเราครั้งแรก

จากนั้นก็ไปที่บ้านของนายไก่

จากนั้นก็จะจบที่โรงแรมม่านรูด

ซึ่งถามว่ามันเกิดได้อย่างไร

ที่อยากจะแสดงความยิ่งใหญ่

ตอนที่ผมได้ไปพบเนี่ย

ลงไปประสานงานกับทางบ้านพัก ของกระทรวงพัฒนาสังคม

ประสิทธิภาพของประเทศไทยไม่ด้อยกว่าคนอื่น
เรื่องการให้ ให้ความเป็นอยู่ที่ดี

เด็กคนนี้ทีแรกเลยซึมเศร้า

เราเข้าไปแบบพี่น้องไม่ใช่ตำรวจ

เขามีความรู้สึกเลยว่าเราคือพวก

มีสหวิชาชีพสหวิชาชีพลงไปเนี่ยนะคะ
คำถามคือเวลานั่งสอบกันจริง

ไม่ว่าเราจะมองเขาว่าเป็นเด็กแบบใดก็แล้วแต่

เหมือนเวลาเราชี้ผู้ต้องหา

เห็นเราและตำรวจจะอยู่ฝั่งหนึ่ง

นักจิตวิทยาจะอยู่ฝั่งตรงข้าม

เป็นการสอบแบบ วัน by วันตัวต่อตัว

พนักงานสอบสวนถามว่าเหตุเกิดอย่างไร
ก็จะไปเข้าที่หูของนักจิตวิทยา

ไปยัง ตัวที่คนที่เป็นเหยื่อ
แปลว่าตำรวจอายการนักสังคมสงเคราะห์เนี่ย

เราเห็นเขา แต่เขาไม่เห็นเรา ถูกต้องครับครับ
คนที่นั่งอยู่กับเขาคือนักจิตวิทยา

เด็กก็จะไม่ได้ยินว่าอีกสามคนเนี่ยถามอะไร ถูกต้อง
เพราะนักจิตวิทยาเป็นคนเดียวที่ได้ฟังผ่านหูฟัง ใช่
แล้วจะเลือกคำถามถามเด็กเอง
เพราะการถามเนี่ยบางทียืนอยู่สามคน

ประวัติประวัติแล้วก็ไม่สบายใจ
เหมือนถูกบีบ เหมือนถูกรัดให้ตอบ

ที่เขาบอกว่าเวลาให้พูดถึงสิ่งที่ตัวเองถูกกระทำ

เอาค้อนตอกไปอีกเอาตะปูตอกไปอีก

ตอนแรกนะคะจริงแล้วมันเกิดเหตุการณ์ขนาดนี้

จริงๆแล้วเนี่ยณวันณวันที่ สิบสอง สิบสาม พฤศจิกายังไงคะ
ปีที่แล้ว นะครับที่เด็กประสบเหตุเนี่ย ค่ะ

เพื่อจะหาข้อเท็จจริงจากเด็ก
เด็กก็ยืนยันว่ามีคนเดียว

พรหมจรรย์ที่มีความบริสุทธิ์ที่ได้
ถูกคนหลายๆคนเข้ามาเหยียบย่ำ

มันเหมือนว่าถ้าบอกหลายคนปั๊บ

แต่ในที่สุดแล้วโลกโซเชียลก็ไปลง
พอลงเสร็จคุณแม่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะค่ะ

ก็ใช้วิธีการแบ่งห้องแบบนี้เหมือนกัน

ทุกคดีที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ
ถูกกระทำชำเราหรือมีส่วนใดที่เด็กจะต้องต้องมีสหวิชาชีพ
มีนักจิตวิทยา มีตำรวจ มีอัยการนักสังคมสงเคราะห์ ค่ะ

แต่ ตอนนั้นเด็กนะให้การแค่นั้นจริงๆสอบสวน

เอาอย่างนี้ค่ะท่านดิฉันขอตัดกลับมาล่าสุด

ระหว่างสุพรรณบุรีกับปราบค้ามนุษย์ของตำรวจเลยเนี่ยนะคะ
คือรวมแล้วเริ่มต้นเด็กถูกกระทำไล่ลำดับตามเหตุการณ์ตามเวลาเนี่ยยังไงบ้างคะ คือแรกเริ่มเลยเด็กคนนี้ก็ขณะที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็จะไป
ที่งานนะครับที่เมื่อวันที่ประมาณวันที่ สิบสองพฤศจิกายนนะครับ เพื่อนๆก็ชวน
นะครับก็ ก็มีการปาฐะคุยกันเสร็จก็มีการนำเอาสุรา เป็นสุรา ขาวผสม ดื่ม อ่า

เป็นเหตุให้เขาอ่อนตัวหรือว่าไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้เนี่ย

ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ อืม
ผมจากนั้นเสร็จเนี่ยเมื่อเด็กคนนี้เสพได้ดื่มเข้าไป
ก็รู้สึกรู้สึกว่ามันมันมันไม่ใช่คนคอแข็ง

แต่ระหว่างทางเห็นเป็นที่เปี่ยว

แล้วคนที่พาไปก็เพื่อนรู้จักกันอยู่แล้ว

คือเด็กผู้ชายสองคนที่พาน้องผู้หญิงสิบสี่ไปเนี่ย

มีคนเหมือนกับชักจูงพาไป

เพราะว่าในข่าวเนี่ยบอกว่ามีเพื่อนกันเนี่ย

ไม่นะครับชวนกันไปนั่งเฉย
ชวนกันไปนั่งเฉยๆเพราะพยานทั้งคู่เนี่ยผมสอบแล้ว ค่ะ

และอาจจะมีเป็นผู้ต้องหาที่เป็นพยาน
เพราะว่าเรามองแล้วว่าเด็ก

ก็ไปนั่งทานด้วยด้วยด้วยคิดว่า
เอาละครับด้วยความคึกขนองก็แล้วแต่ ค่ะ

เพราะฉะนั้นน้องผู้หญิงคนนี้

อันนี้ป่ะคะตามข่าว ในป่าละเมาะ ถูกต้อง
แล้วก็เกิดการกระทำร่วมเพศขึ้น

เรียนต้องถามนะคะเรียนขออนุญาตถาม คือถือว่าเป็นก ใช่ใช่
สมยอมหรือว่าถือเป็นการรุมโทรมกระทำชำ
คะ คืออย่างนี้ก่อนครับ จากการที่ได้คุยกับน้องเนี่ยน้องเขาถูกยื้อยุดฉุดกระชากนะครับ ใช้กำลังอย่าลืมนะครับเอ่อคนที่ทำไปเนี่ยเป็นผู้ชาย ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยการขัดขืน

ย่อมยากต่อการที่จะเอาตัวรอด ค่ะ
หนึ่งในสองผู้ต้องหาชุดแรกเนี่ยในในในในเคสในช่วงแรกเนี่ย
ก็พยายามจะทำการข่มขืนนะจากการสอบสวนนะครับ
ก็สรุปแล้วว่าไม่สำเร็จ

จึงเข้าลักษณะของการที่ลักษณะของการกระทำชำเรา

อย่างที่ผมได้ให้ข้อหากับคุณจอมขวัญไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อวาน
ที่ท่านอธิบายใช่ไหมคะคือมันเข้ารักษณะคือมันมีความต่อเนื่อง ค่ะเอ่อ มีความต่อเนื่องครับ
ไปกับเด็กผู้ชายสองคนครั้งแรกเนี่ย
ผู้ชายคนแรกพยายามจะข่มขืนแต่ไม่ได้ นะคะ ครับ
ไม่ได้ด้วยร่างกายของผู้ชายเอง ครับ
คนที่สองเข้าไปข่มขืนน้องสำเร็จใช่ไหมคะ

จากนั้นเสร็จก็เมื่อเสร็จแล้วก็กลับมาที่ร้านเกมครับ

เวลาดึกแล้วดึกแล้วร้านเกมจะปิดแล้วในเวลานั้น

ก็มีอีกสองท่านรออยู่
ครับก็เลยชักชวนกันนะครับ
ทำการกระทำชำเราอีกครั้งหนึ่ง

ผู้ชายอีกสองคนรออยู่ก็คือเพื่อนที่นั่งอยู่เดิมใช่ไหมคะ
ก็กลุ่มนั้นแหละครับกลุ่มที่กลุ่มที่นั่งตรงนั้นเลย
เพราะฉะนั้นแปลว่าน้องถูกพากลับมาจากป่าละม้อ
โดยผู้ชายสองคนแรก มาเจอผู้ชายเพิ่มขึ้นอีกสองคน ใช่

ขออนุญาตนะคะน้องถูกกระทำสำเร็จไป
ตอนนี้สามคนเลยครับ สามท่านเลย อืม
แต่หนึ่งในสามท่านก็ไปซ้ำกับท่านแรกที่ไม่สำเร็จ

คือจริงแล้วมีผู้ชายอยู่ในที่เกิดเหตุคือร้านเกม

เพราะฉะนั้นหนึ่งคนรอบแรกที่ไม่สำเร็จเขามารอบสอง

อันนี้เหตุรอบที่สองที่น้อง ถูกกระทำ แล้วไงต่อคะสองนะครับครับ
จากนั้นเสร็จเนี่ยน้องก็ ก็ออกไปนั่งข้างนอกด้วยความแบบ
ก็เหมือนกับคนถูกล้อมไว้ไปไหนไม่ได้ จนกระทั่งได้เวลาส่วนหนึ่งก็เลยเห็นว่าเพื่อนเนี่ย ไปนอนรออยู่ที่บ้านของ ผู้ต้องหาที่จับได้

ใช่ครับ ที่มาด้วยกัน ที่ขับขี่มาด้วยกัน
ใช่น้องสาวในไก่ที่อยู่ในข่าวไหมคะเวลานับเป็นเพื่อน

ไม่ใช่เป็นเด็กผู้หญิงคนอื่นที่นั่งดื่มกันตั้งแต่แรก

ใช่ฮะ ก็ไปด้วยกันหมดคราวนี้ก็ไปละ

ครับก็ไปดรอปไว้ที่นั่น
พอไปส่งที่บ้านคนชื่อไก่ยังไงต่อคะผู้การ
ก็นอนอยู่ที่บ้านครับจนกระทั่งเช้านะครับในช่วงของอีกวันหนึ่ง

จากนั้นก็ มีการชักชวนกันไป ดื่มเหล้าอีก อ่า อืม

กลับมาก็เจออย่างที่เป็นข่าวนะครับ
ผู้เสียหายผู้ต้องหาก็รับสารภาพอยู่แล้วว่า ได้มีการ กระทำชำเรา ผู้เสียหายท่านนี้
ค่ะทีนี้ข้อนี้แหละค่ะที่ทำให้น้องผู้หญิงเนี่ยถูกสงสัย คือว่า
อ้าวก็สมยอมเขาไม่ใช่เหรอไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนไม่ได้มีเสียงร้องให้ช่วยเหลือไม่ใช่เหรอ
อันนี้ข่าวมันมาแบบนี้คำถามคือตกลงเนี่ยเรานับว่าเขาถูกกระทำหรือนับว่าน้องสมยอมคะท่านตามกฎหมาย
อย่างนี้ก่อนครับในในเรื่องของลักษณะของกฎหมายการกระทำชำเราเด็กเนี่ยซึ่งมีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี และยิ่งน้องเนี่ยอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ผมใช้คำว่านี่คือหลักจิตวิทยาแล้วก็เป็นการทำการวิจัยของผู้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในโลกนี้แล้วนะครับว่า เด็กอายุขนาดนี้เนี่ยถ้าใครเนี่ยมาทำความผิดเด็กบุคคลซึ่งอายุต่ำกว่าสิบแปด จะมีความผิดขนาดนี้ใครถ้าทำกว่าสิบห้าจะมีความผิดมากขึ้นก็แสดงเห็นว่าวุฒิภาวะของคนค่ะ เนี่ยที่อยู่ในช่วงเวลาหรือในเงื่อน

พฤติการแล้วสมยอมก็ตามแต่กฎหมายได้ปกป้องเขาเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นนั่นไม่ใช่ข้อต่อสู้ไม่ว่าจะในทางกฎหมายหรือในทางสังคมก็แล้วแต่ เพราะกฎหมายได้ปกป้องไว้ถึงชั้นที่ สองถูกไหมคะอ่า ครับ ถูกต้องเลยครับ ใช่แล้วครับครับ ต้องต้องเข้าใจไปใน แนวทางเดียวกันว่าบุคคลใดก็ตามที่ทำกับบุคคลที่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ว่ากรณีใดๆ ไม่ว่าจะยินยอมหรือไม่
ด้วยใช่ครับหนักขึ้นครับค่ะคุณผู้ชมขอพักสักครู่นะคะที่เรียนต้องถามค่อนข้างละเอียดเนี่ยเพราะต้องการให้เห็นพฤติการที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าข่าวนี้เนี่ยมันมันเป็นคู่ขนาดกันไปกับสิ่งที่น้องเป็นผู้ถูกกระทำกับข้อสงสัยที่อาจจะมีบางคนที่สงสัยนะคะทั้งในแง่ของพฤติการและข้อกฎหมายก็แล้วแต่ว

สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เลยเนี่ยนะคะตอนที่ฉันโฆษณาปุ๊บตัดจากหน้าเราสองคนปุ๊บ ผู้ติดตามท่านเดินเข้ามาบอกข่าวล่าสุด ว่าศาลอนุมัติหมายจับอีกสองคนในคดีนี้ครับ ครับ ถูกต้อง
ในคดีนี้ครับในคดีค้ามนุษย์ครับ ค่ะเป็นใครคะสองคนที่ว่า สองคนนี้ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือบุคคลที่ มีชื่ออยู่ในกลุ่มและได้ยินอยู่เสมอนะครับก็คือ สมมุติว่านายพี่แก้มอะไรเนี่ยนะฮะ ครับอันนี้ คือ ถูกต้องครับเจ้าคนที่เป็นผู้ต้องหาในคดี คนที่ชื่อแก้ม ในข่าวก็คือเป็นน้องสาวของคนที่ชื่อไก่
คนนี้โดนแล้ว ใช่ไหมคะแล้วอีกคนเป็นใครคะ โดนแล้วครับ อีกคนก็เหมือนเป็นเอเย่น ที่เป็นคนกลางเมื่อ ผู้ต้องหาคือนางสาวแก้มเนี่ยโทรไป นะครับติดต่อเอเย่นเอเย่นก็โทรติดต่อลูกค้า ลูกค้าก็ มาร่วมประเวณีกับผู้เสียหาย
นะครับบีมนี่เป็น กระเทยนะครับ เป็นกระเทยเป็น อายุประมาณสามสิบเอ็ดปี อืม
ก็เป็นเหมือนคนที่อยู่ในแวดวง ซึ่งตอนนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์
ที่จะเข้าไปถามเข้าไปสืบนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
มันไม่ใช่แค่นี้ใช่ไหม มันยังมีคนอื่นอีกไหมที่อยู่ในละแวกนี้ค่ะ
อยู่ใกล้ๆตรงนี้ ซึ่งพฤติกรรมของ นายบีมเนี่ยหรือหรือ เจ๊บีม
ที่เขาเรียกกันมีพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้
เป็นผู้ใหญ่ ก็ดีที่เป็นผู้หญิงไปปรนเปรอให้กับใครก็ตาม
ที่โทรมาติดต่อหรือฝากข้อความไว้

คือที่ล่าสุดสองคนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือเนี่ยรอยต่อที่เราจะมาถึงตรงนี้พอดีว่า
หลังจากที่ไปที่บ้านคนชื่อไก่

ก็เหมือนกับมีความสัมพันธ์กับคนชื่อไก่

แต่เขาอายุสิบสี่กฎหมายคุ้มครองเขาเอาไว้แล้ว

ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ไหมคะ จากบ้านนี้น้องถูกพาไปไหนต่อคะ

คนที่ชื่อแก้มเนี่ยแหละครับ ก็ชักชวน
ว่าเออ ไหนๆก็
ไอ้นั่นก็ออกไปทานเหล้ากันก่อน ก็คือไปเที่ยวต่อ
ก็ตามภาษาเด็กครับเมื่ออยู่ในกลุ่มก็พากันไปเที่ยวไปกินเหล้า
จนกระทั่งประมาณสัก สี่โมงเย็นของวันที่ประมาณวันที่
สาม นะครับก็กลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
นายประมวลก็นายไก่เนี่ยนะครับ ก็ก็อยู่ที่บ้าน อา
อย่างที่เรารู้กัน นะครับ ค่ะ
ก็ออกไป ในวันนั้นเองนะ จึงมีเพศสัมพันธ์กัน
ในช่วงเย็นหลังจากที่กลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย นะครับกันในไก่เนี่ย
พอช่วงเย็นตกเย็นเสร็จ นางสาวแก้มก็รู้ว่า
ต้องรู้อะผมใช้คำว่าเขาคงรู้เพราะว่าเด็กนี่ออกมาคุยกัน
ใช้คำว่ามาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เออฉันเสียตัวแล้วอะไรก็ว่าไปนะครับ
ก็เลยเสนอ ว่าเออไปไหม
เดี๋ยวเราจะพาไปหาเงิน เอาเงินไว้ใช้
ด้วย สิ่งที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้
หนึ่งอยู่ในภวังค์ที่มีอาการมึนเมาด้วยนะครับประกอบกันค่ะ
หรืออยู่ในภาวะที่อ่อนด้อยนะครับ
ด้วยกำลังก็ดีด้วยความคิดก็ดี
แล้วมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาสอดแทรก

ผมกำลังจะพูดให้เห็นว่า นี่คือจิตวิทยาของคนที่จะทำ
ไปที่ไหนๆก็เสียแล้ว
นี่ผมพูดเองคิดเองนะฮะ ไหนๆเสียตัวแล้วอีก ค่ะค่ะ
เอานะ ได้ตังค์ด้วย
คือมันเป็นลักษณะของการพูด ค่ะ ดิฉันขอย้ำนิดนึง ถูกครับ
ตอนที่มาถึงบ้านในไก่เนี่ยยังไม่ได้เกิดความสัมพันธ์กัน

ไปดื่มอีก ใช่ไหมคะแล้วกลับมาที่บ้านนี้ เลยมีความสัมพันธ์กัน ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่
พอมีความสัมพันธ์กันเสร็จตัวน้องสาวของในไก่
เริ่มมีบทสนทนาแบบนี้แล้ว ว่าไปไหมเหมือน กับไปหารายได้ ใช่ฮะ นะฮะ

น้องเนี่ยเราจะใช้คำว่าถูกพาตัวไปหรือเจ้าตัวตกลงใจไปดีคะ
จากพฤติการที่เราสอบมานะคะ

ไม่น่าจะนั่นเท่าไหร่นะไม่น่าจะเต็มใจเท่าไหร่
แต่เหมือนกับว่าด้วยความอยากได้โทรศัพท์ก็หายเงินก็ไม่มี
ก็เลยนั่งซ้อนกันไปมีคนขับหน้าขับหลัง
อยู่ตรงกลางคือเขาแล้วก็ไปที่โรงแรม มีการ
เมื่อเมื่อส่งเด็กคนนี้หน้าโรงแรมเนี่ย คุณแก้มเนี่ยนะก็เดินตาม เดินตาม อืม
ไปที่ห้อง ที่ห้องที่นัดหมาย
และทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้กับ น้องผู้เสียหาย ค่ะ
ว่าถ้าเสร็จภารกิจเนี่ยให้โทรกลับ
เปิดไปเสร็จ คนที่อยู่ในห้องก็ยื่นเงินให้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
เพราะฉะนั้นเด็กคือเหมือนกับถูกพาไปส่ง
เข้าไปเนี่ยคือเจอคนที่มาซื้อบริการแล้ว
ใช่ครับ โดยหลบเข้าไปเพราะว่า

ถามต้องชื่นชมโรงแรมนี้เพราะว่าโรงแรมนี้จดไว้หมด
ใครเข้าใช้รถทะเบียน
นี่คือเหตุที่เราจะรู้ต่อไปครับว่า
บุคคลที่เป็น

คือมันมีการจ่ายเงินให้กับคนที่ชื่อแก้มที่พาไป

แล้วน้องก็ถูกกระทำ

จากนั้นน้องออกมาหรือเรื่องมันเดินไปยังไงคะ
หลังจากที่มีสัมพันธ์เรียบร้อย

และนี่ก็ขับรถส่งกลับบ้าน
แต่น้องเนี่ย ได้หายไปที่คุณแม่ก็ไปตามหาอะไร เนี่ย ค่ะ ค่
คือน้องเนี่ยถ้าถ้าสมมุติว่าเขาเต็มใจจริงเนี่ย

แล้วเขาไปไหนคะจะออกจากโรงแรมแล้วน้องไปไหนอะ

เพราะว่าตรงนั้นเป็นเรื่องของที่ทางภูธรจังหวัดเนี่ย

เหมือนกับพอ พอน้องถูกพาเพื่อไปขายประเวณีเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
คือเหมือนกับก็จะพากลับมาส่งบ้านในไก่

แต่อันนี้ถ้าตามข่าวคือระหว่างทางเนี่ยเจอแฟนของตัวน้องเอง

ว่าเหมือนกับแฟนก็มารับตัวต่อไป
ทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คือการถูกกระทำทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเด็กอายุสิบสี่คนนี้ใช่ไหมคะ

เรียนย้ำนะคะในกรณีของในไก่เราเข้าใจกฎหมายแล้ว
ส่วนอื่นดิฉันต้องถามสอดแทรกท่านผู้การแบบนี้ว่า
แง่ของข้อต่อสู้ทางกฎหมาย
หรือว่าคำอธิบายทางสังคมก็แล้วแต่
คนอาจจะตั้งคำถามได้ว่า
มันมีช่วงที่อาจจะส่างเมาได้แล้ว
อาจจะร้องขอความช่วยเหลือคนอื่นได้แล้ว
หนีกลับบ้านได้แล้วหรือน่าจะกลับบ้านแล้วเนี่ย

ผู้การมีการสอบกับตัวน้องไหมคะ
ว่าเด็กเล่าว่าตอนนั้นวันนั้นวันสองวันนั้นอยู่ในอาการ

อย่างนี้นะครับคนที่สอบก็คือพนักงานสอบสวน
แต่ผมก็ได้ซักไซพนักงานสอบสวนได้คุยกัน
ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า ภาวะ ของเด็กณเวลานั้นเนี่ย
มันเหมือนถูกบังคับทางอ้อม มันมีคนที่ใหญ่กว่า
มันมีความขายหน้า มันมีความ
ถ้าเขาแล้วเขาขู่ว่าเขาจะไปเหมือนกับจะไปบอก
ให้รู้ว่านี่คุณเนี่ยถูกข่มขืนนะ คุณเสียตัวนะอืม
คือก็เลยทำให้เขาเนี่ยเหมือนต้องต้องอยู่ในกรอบก่อน
เมื่อมีโอกาสเขาถึงออกไปได้ คือได้ทำงานแล้ว
มันมีการหยิบยื่นแล้วมันมีการลักษณะของการข้อแลกเปลี่ยน
ลองทำดูดิ เดี๋ยวได้ตังค์ด้วยแล้วเดี๋ยวส่งกลับบ้าน อืม
ถามว่าเด็ก บางคนถามว่าหนีได้ทำไมไม่หนี
นะครับ ผมเองไม่ใช่น้อง ไม่มีใครเป็นน้อง
ไม่มีใครรู้ว่าทำไมไม่หนีแต่ผมรู้ว่าทำไมเขาไม่หนี
ยังไงคะเขาอยู่ในจังหวะของการที่มันไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต
เหมือนกับว่าทำยังไงดี คิดคิดจะทำอะไรดี
เหมือนคนที่มันมีเอ่อสมองที่ว่างเปล่าชั่วเวลา
นี่เป็นเรื่องหลักจิตวิทยา ผมถึงบอกว่าเด็กที่ต่ำกว่า สิบแปด
เพราะอยู่ในกลุ่ม กลุ่มเพื่อน เรายกตัวอย่างเด็กช่างกล
ทำไมเขาถึงกล้าที่จะวิ่งไปแทงคน การแสดงความเป็นผู้นำ
การแสดงความมีส่วนร่วม การแสดงความใจถึง
เฮ้ยมึงต้องใจถึงดิไม่ต้องไปหรอกอยู่ที่นี่แหละอยู่ก็อยู่นอนก็นอน คือถ้า
ถ้าเราไม่ได้ลืมว่าวันหนึ่งเราเคยคนนองและเป็นวัยรุ่นมายังไง
ใช่ ถูกต้องครับ อย่า ลืมว่าเราเคยเป็นเด็กมาก่อน เราจะพอเข้าใจเขา เราจะพอเข้าใจเขา
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาไล่อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับน้อง
แต่เดี๋ยวจะกลับมาไล่ว่าเอาแล้วตกลงมีใครบ้างที่แน่ในไก่เนี่ยเจอแน่นะคะ
น้องสาวเพิ่งถูกออกหมายจับเมื่อสักครู่นี้นะคะและก็ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าว
จากหลายๆสื่อคุณผู้ชมจะเห็นว่า คนที่ถูกออกหมายจับบางส่วนก็ออกสื่อ
ทั้งหมดมีใครบ้าง แล้วมีคดีอะไรบ้าง และที่สำคัญมันมีคำถามว่าคนที่ซื้อ
ประเวณีน้องอะใช่ข้าราชการในจังหวัดสุพรรณบุรีจริงหรือเปล่าและ เกี่ยวข้องไหม
กับการที่ผู้ต้องหาเป็นลูกหลานตำรวจอะ ทั้งหมดนี้ต้องเคลียร์ในรายการวันนี้นะคะ

จากต่างกรรมต่างวาระที่น้องเนี่ยเป็นฝ่ายถูกกระทำเนี่ยนะคะคือจนถึงตอนนี้ที่เราตามข่าวคือในไก่น่ะผิดแน่ที่ออกมาตอนแรก

ข้อหาเขาก็คือข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนโดย เด็กนั้น จะยินยอมหรือไม่ก็ตามนี่เนี่ยเห็นไหม เขาบอกจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม อ่า ค่ะ อ่า
กฎหมายเขียนไว้อยู่แล้วค่ะ อันนี้ค้านไม่ได้ อันนี้ในไก่คนแรก สองคนถัดมาเนี่ยที่ไปทำแผนช่วงกลางวันวันนี้ สองคนนี้คือสองคนที่พาน้องไปกระทำที่ป่าละเมาะป่ะคะ ครับ ครับ ครับ

คือทุกคนกำลังเอ่อภาวะผวังว่า
ทำไมกองบังคับการค้ามนุษย์ไม่เอามาทั้งหมด
ผมว่าจริงๆแล้วตำรวจที่ใดในประเทศไทยเนี่ย

ทุกคนคิดว่าแม้ถ้าเป็นกองบัญชาการตำรวจกลาง
กองบัญชาการกองกลางคือกองบัญชาการที่เป็นกองบัญชาการสนับสนุน
ในคดีซึ่งอาจจะมีความซับซ้อน

หรืออาจจะดูแล้วว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม อ่า
นั่นนั่นคือสิ่งที่เราเรากำลังจะตอบตอบประชาชนว่า
จริง ๆ แล้วเนี่ยตำรวจทั้งประเทศก็มีความรู้ไม่ได้ด้อยกว่ากัน ค่ะ

เข้าใจค่ะ เพราะฉะนั้นคนแรกในไก่โดนเรื่องข่มขืน เด็กต่ำกว่า สิบห้า นะคะสองคนที่ทำแผนเนี่ยคือคนที่กระทำน้องที่ร้านเกม ส่วนอีก ครับ ครับ ครับ ครับ
คนที่บอกว่าเป็นเพื่อนหลังจากดื่มเหล้ากันแล้วพาไปที่ป่าละเมาะเนี่ยสองคนนี้อยู่ระหว่าง ออกหมาย ครับ ที่พนักงานสอบสวนจะทางทางอันนี้เป็นเรื่องของทางภูธ
แล้วก็คนที่ชื่อก็ แก้ม อ่าคนที่ชื่อแก้มคือน้องสาวของในไก่ แก้มโด ครับ ใช่ครับ

พร้อมกับคนที่ชื่อบีมที่เหมือนกับแบบเป็นเอเย่นใหญ่เลย ใช่

แล้วก็ในข่าวบอกว่ามีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวเป็นเพื่อนสนิทกับน้องอายุ สิบสี่
ที่เป็นเด็กผู้หญิงมีไหมคะท่านที่จะโดนอยู่ในคดีด้วย

เหนือจากนี้ ใครที่จะโดนเพิ่มเติมอีก คนซื้อประเวณี

ตกลงเขาเป็นข้าราชการที่สุพรรณบุรีป่ะคะ

ในในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของแนวทางการสืบสวน

อย่าลืมครับทั้งประเทศมีคดีมากมาย นะครับถ้าท่านมีปัญหาเนี่ยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการต่างๆเรามีถึงสิบก อ่า
องคับการเฉพาะทาง เราสามารถจะลงไปช่วยดูแลได้อยู่แล้ว ท่านถึงบอกว่ามีอะไรต้องบอกเรา เพราะบางครั้งเราก็ไม่รู้ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตกลงท่านบอกท่านได้นะตอนนี้ไหมคะ
ว่าใช่หรือไม่ใช่ข้าราชการ

อีกหนึ่งคนค่ะสงสัยว่าตกลงในไก่

คือตำรวจเนี่ยมักจะกลายเป็นประเร็ญอยู่เสมอ

คุณจะเป็นในร้อย คุณจะเป็นพลตำรวจ

ว่ามีใครมี

ผมถามว่าผมลงมาเนี่ยตั้งแต่ผมลงมา

ไม่มีหรอกครับ การทำ
ค่ะ ยิ่งในยุคในสมัยของ
ที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือสนับสนุน

จะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ นั่นนั่นคือสิ่งที่ผมบอกกับลูกน้องเลยว่าผมประกาศสงครามกับการค้ามนุษย์ เพราะฉะนั้นเมื่อผมประกาศสงคราม ค่ะ ค่ะ
ใครจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ ถ้าคุณเข้ายุ่งเกี่ยวผมก็ฟันคุณตายล่อคุณสิ้น ค่ะ ค่ะขอสุดท้ายแบบสั้นๆจริงๆค่ะ
ที่เราเปิดมานี่คือตัวละครทั้งหมดแล้วของเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่คนนี้แล้วหรือยังคะ ก็
ก็ยังไม่แน่ครับผมใช้คำว่ายังไม่แน่ เพราะว่าอย่าลืมนะครับทุกอย่างยังมีเงื่อน อย่าเหมือนกับว่าถ้าเรายังสงสัยแล้วเรื่องยังไม่สิ้นสุด นะครับอืม
คำว่าสิทธิ์ครบถ้วนกระบวนความ สิ้นถ้อยกระทงความเนี่ยมันเป็นมันเป็นสร้อยมันเป็นคำที่เหมาะสมที่จะ ใช้กับการสอบสวนทุกคดี ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพื่อให้รู้ว่ามันจบแล้ว เมื่อส่งสำนวนสู่อัยการอัยการนำสู่ศาลเนี่ย นั่นแหละครับคือสุดนั่นคือสุดของของการสอบสวน ค่ะ
ผู้การวันนี้เราได้รายละเอียดมากเท่าที่จนถึงวินาทีนี้นะคะ ที่มีการออกหมายระหว่างการโฆษณาของรายการเราด้วย ถ้ามีเพิ่มเติมครับ
โดยย้ำนะคะต่อให้สมยอมแต่กฎหมายคุ้มครองเขาไว้แล้วค่ะ